คือเอ๋ไม่อยากมาตอบคำถามในสิ่งที่ผ่านมานานแล้ว
ได้เห็นอยู่ตลอด ลุ้นตื่นเต้นไหมคะเห็นรายชื่อผู้เข้าชิงแล้วเป็นไงบ้าง เลยทำให้ต้องออกมาพูดอีกครั้ง อืม เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะเอชี้แจงในเรื่องของ ของ ต่างๆที่

ได้มีติดต่อมา
หมายถึง เอ่อ คือขั้นขั้น
ตอนนี้เนี่ยยังดำเนินการอยู่ค่ะ
แล้วก็เอ๋ได้รับการดำเนินการไปบางส่วนแล้ว
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ถ้ามีอะไรเพิ่มเติม
ก็คงให้ทางกฎหมายทั้งสองฝ่ายคุยกันดีกว่า

ทุกคนต้องต้องเซ็นเข้าก่อนก่อนอยู่แล้ว
ก่อนเข้าคลาสทุกคนคือทุกคนต้องเซ็นอยู่แล้ว
เรื่องถึงขั้นกฎหมาย ค่ะ เรื่องถึงขั้นกฎหมาย

เพราะเอกได้รับการดำเนินการบางส่วนไปเรียบร้อยแล้ว
เราคาดหวังยังไงคะอยากให้เขาแบบยุติ ค่ะ

อะไรนะคะ

ทำให้มันเรื่องราวใหญ่โตหรือว่าไปพาดพิงใครอะไรอย่างนี้

ส่วนตัวที่ออกมาคือเรารักษาภาพลักษณ์ตัวเอง

คือเอ๋แค่รู้สึกว่าเอ๋ไม่อยากตอบคำถาม
แล้วเอ๋ก็อยากจะบอกทุกคน
คือช่วงนี้ได้รับคำถามบ่อยมากเยอะมาก

แล้วเอกก็ไม่อยากมานั่งตอบคำถามแล้วก็
ก็ได้เอกก็รู้สึกว่า
เอได้เออยากประกาศ

ในพื้นที่ของเอ๋อะไรอย่างนี้แค่นั้นเอง

เอ๋ก็เอ๋ก็คิดว่าเอ๋พูดในเฟซบุ๊คหมดแล้วแล้วเอ๋ก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายใคร
ไม่ได้มีเจตนาที่จะโจมตีใครเอ๋บอกในส่วนของเอ๋ไปหมดแล้ว
อย่ามองอย่างนั้นเลยค่ะ อย่ามองอย่างนั้นเลยเพราะว่าเอ๋ว่ามันเป็นคนละส่วนกัน
คือเรื่องความชอบความไม่ชอบมันแล้วแต่บุคคลนะคะ
เอ๋ไม่ไปขอยุ่งตรงนั้นดีกว่า ซึ่งหลังเข้าชิง ขอบคุณนะคะ ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง